เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

พี่ไม่บอกเขาก่อนว่าพี่จะซื้อมาให้เขา แล้วเขา ฉันส่งไปแล้วนี่ไง
นางก็ไม่เห็นจะตอบเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย นางก็บอกว่าเนี่ยอะ นี่ไง เขา รู้ไงอือฮึ ประชุมอยู่อะ สิ
อร่อยเราก็แนะนำกันไปสองคนพูดร้านเดียวกัน

โถดูสิน่ารักจังเลยอะ

ส่งไป นะครับ นะฮะ อือฮึ
วันนี้ทุกคนก็ยังติดตามสถานการณ์โควิดกันอยู่

ท่านผู้ชมฮะอย่างที่บอกว่าอย่าตื่นตระหนก

อย่างที่วันนี้ที่มีคนพูดถึงว่า
คนไทยเนี่ยเรายังอยู่ทางฝั่ง

ครับนะฮะวันนี้คนไทยห้าสิบเก้าคนเนี่ย

เขาก็จ่อข้ามแม่สายกลับไทย
พบว่าติดโควิดแล้วเนี่ยสามคน

จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังกันออกตรวจสอบพื้นที่ว่า
เฮ้ยมันมีแรงงานต่างด้าวเนี่ยลักลอบหนีเข้ามาหรือเปล่า
เพราะว่าต้องยอมรับยังไงก็แล้วแต่
เราไปโทษตำรวจไม่ได้หรอกไปโทษทหารไม่ได้หรอกเพราะว่าระยะอย่างที่คุณหนุ่มกัญชัยเคยอธิบายเอาไว้เนี่ย
วันนี้น้องอยากนอนนะคะ ดีนี่อยากนอน ใช่ดีนี่เอนะ อิสราเอลแล้วสงสัยจะเลบานอนแล้วครับ
ผมดี เล่าต่อไปมดเล่าต่อไปเดี๋ยวเฮียจัดการ จริงด้วย
คือเอาง่ายว่าณวันนี้เขาก็แบบว่าด้วย สองพัน กว่ากิโลอะ ครับ
หูวันนี้เขาวางแผนผังมาเมื่อกี้นี้ถ้ามีโอกาสได้ดูไทยรัฐกันมาใช่ไหมคะ
เขาเรียงลงมาจากด้านบนประเทศเราปะลงมาจนถึงระนองโอ้โหติดกันแบบยาวมากจริง
ยอดต่อวันยังเป็นหลักพันอะ ดังนั้นก็ทะลักเข้ามาไทยแต่อย่างที่บอกไปถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบถูกกฎหมายเถอะวันนี้ ที่มีข่าว อืม
ก็จากเมียวดีก็มีเข้ามาทางตากอีก

เรายังจะยกให้กับวันนี้เฉพาะวันนี้นะฮะ

ซึ่งมันก็ยังไกลบ้านไกลเมืองเราถูกต้องไหม ใช่
อันดับสองมาเลเซียอันนี้ใกล้

แต่มาเลเซียเขามีวิธีรับมือมันค่อนข้างโอเค
ฟิลิปปินส์อันดับสี่วันนี้คุณดูยอดที่พม่าสิฮะ
เราขอให้จับตาที่พม่าหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดคน
เพราะฉะนั้นยอดผู้ป่วยสะสมของพม่าวันนี้ หนึ่งแสนสี่พันสี่ร้อยแปด

ในขณะที่ประเทศไทยของเราวันนี้สิบเอ็ดคนนะฮะ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราเนี่ยยอดผู้ป่วยเป็น สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ คน
อันนี้คือสิ่งที่แบบว่าเรามีงานกัน
แล้วเอาตรงก็คือเป็นจากต่างประเทศมันอยู่ซะเยอะถูกไหม

ว่าประเทศไทยของเราขึ้นไปอันดับที่ห้า

ถือว่าตัวเลขยังแบบว่าน่าโอเคอยู่นะ
เราเจอหมดนะฮะ อันนี้ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ได้กำลังกระจาย

อย่างแรกเลยว่าทุกคนมันกลัวตายอะ ใช่
แรงงานต่างด้าวก็เริ่มลักลอบเข้ามากัน
หนีเข้าเมืองตกค้างอยู่หรือเปล่า
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะฮะ
ต่อมาก็ได้เข้าตรวจสอบสวนส้ม

ซึ่งสวนส้มนี้เนื้อที่ของเขาค่อนข้างจะใหญ่
ภายในนะฮะมีแรงงานต่างด้าวทำงานอยู่สามสิบสองคน

พบว่าทั้งหมดเนี่ยเข้าเมืองโดยถูกต้องตามกฎหมายหมดเลย

เจ้าหน้าที่จึงให้ทำงานปกติแล้วก็ประชาสัมพันธ์
ในเรื่องการคัดกรองแล้วก็ มาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ด่านพรมแดนอำเภอแม่สายเนี่ย
ก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจังหวัด ที่ท่าขี้เหล็ก
ไม่ใช่จังหวัดท่าขี้เหล็กอำเภอท่าขี้เหล็กเนี่ยนะครับขอ
จังหวัดสิจังหวัดท่าขี้เหล็กที่ประเทศเมียนมาร์เนี่ย
มีคนไทยจะถูกส่งกลับมายังอำเภอแม่สาย
ผ่านทางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา นะครับ โอเค
ข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองจำนวนห้าสิบเก้าคน
เป็นชายสี่สิบสามคนเป็นผู้หญิงสิบหกคน
สาธารณสุขเมียนมาร์เนี่ยก็ตรวจพบแล้วอะ
ก่อนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเขาจะมีการตรวจตรงนู้นก่อน

ก่อนที่จะเข้ามาบ้านเราก่อนติดสามคนแล้วเป็นผู้หญิงทั้งหมดติดหมดเลย
ทำให้มีการประสานมาทางยังฝั่งไทยนะครับ
ผ่านทางคณะกรรมการชายแดนไทยเมียนมาร์
ให้เข้าไปรับตัวด้วยรถพยาบาลเป็นกรณีพิเศษ
คือให้แยกเลยให้แยกจากคนที่เขาจะมาด้วยกันหมดเลย

ของสำนักงานอาหารและยาสหรัฐอเมริกา
เห็นชอบให้อนุมัติใช้วัคซีนป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
ตอนนี้ทุกคนทั่วโลกเนี่ยร่วมกับพัฒนานะครับ

หลังจากสมาชิก ยี่สิบสาม คนของที่ปรึกษาเนี่ยด้านวัคซีน
ร่วมหาลือแล้วก็สรุปว่าเฮ้ยสรุปแล้วที่เราทดลองกันไป

อย่าเรียกว่าทดลองเลยใช้จริงเลย ใช้จริงเลยดีกว่า
ซึ่งเอาตรงคือผลเนี่ยมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ครับ
ใช้ได้มีบางคนที่อาจจะมีอาการแพ้บ้าง
อย่างที่เขาบอกไปก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอาเจียนขึ้นไส้
แล้วก็หายใจในหอบแล้วก็บางคนแล้วก็ปวดหัวนะครับ

เขาบอกเราซื้อไว้เถอะกันไว้ก่อน

เดี๋ยวก็คงจะได้มีโอกาสใช้กันแล้วล่ะ
แต่ก็ต้องก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนาะแองจี้เนอะ

แต่คือมันมีหลายบริษัทตอนสี่ห้าบริษัทไงฮะ
แต่ของเรามีบริษัทเดียวที่รออยู่
ปรากฏว่าถามว่ามีคนแพ้ไหมมันมีคนแพ้
อย่างที่เมย์พูดว่าสองคนเนี่ยที่อังกฤษที่สหราชอาณาจักร
อย่างไรก็ตามคนก็ถามอันนี้แหละคือความหวังของโลกนี้

ที่ทำรายการทอล์กโชว์ก็ติดโควิดแล้ว
ติดโควิดไปที่เรียบร้อยแล้วทั้งสตูดิโอ

เขาก็คือตอนนี้เอเลนก็ติดโควิดไปที่เรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าอย่างไรแหมเธอโดนัลดทรัมป์ยังติด

ผ่านการอนุมัติงานในสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเนี่ยนะแคนาดา
บาเรนซาอุดีอาราเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับล่าสุดอย่างที่เมื่อกี้เราพูดว่าวันนี้
ผู้ติดโควิดของเรามีอีกสิบเอ็ดคน
คนเนี่ยยืนยันยอดสะสมอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ คน

รักษาหายแล้ว สามพันเก้าร้อย คน
แล้วก็ยังเหลือคนที่รักษาในโรงพยาบาลอยู่ที่สองร้อยสิบเจ็ดคน

เฮ้ยไอ้โควิดเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป
แล้วเราจะรับมือกับมันได้นานแค่ไหน

เราก็ป้องกันตัวเองกันไว้ก่อนเนอะตอนนี้
เพราะว่าไม่รู้ว่าโรคมันอยู่ตรงไหนกับเราบ้าง

ทำเหมือนกับเหมือนกับตอนแรกที่เราเคยทำ
เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งชอบกินหอยแมลงผู้ไหมคะ

อันนี้เขาบอกว่าหอยแมลงผู้มรณะ
ทำ หนุ่มท้องร่วงแบบเสียชีวิตเลยนะคะ เฮ้ย
พ่อค้าเขายืนยันว่าเขาขายวันละห้าสิบกิโลไม่เคยมีใครตาย
แต่อยู่ดีกรณีนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ก็มีการโพสต์เรื่องราวเตือนภัยในกลุ่มแนะนำที่กินที่เที่ยวที่พัก

หอยแมลงผู้ตายหนึ่งดูอาการสองท้องร่วงแบบแรง
มุกดาหารวันนี้แจ้งมาเพื่อทราบ
หลังจากนั้นก็เลยมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
โดยส่วนใหญ่เขาบอกว่ามีเหตุกรณีแบบนี้เกิดขึ้นจริง
แล้วก็มีหลายคนเคยซื้อหอยประเภทนี้ไปทาน
แล้วเกิดอาการท้องเสียเพราะอาหารเป็นพิษ
ล่าสุดค่ะนางรักทองอายุห้าสิบสองปีเป็นมารดาผู้ตายนะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าลูกชายเสียชีวิตเพราะว่าเกิดอาการท้องเสีย

ซึ่งก่อนจะเสียชีวิตได้ทานหอยแมลงผู้ที่ไปซื้อมาสามถุง
ในราคาหนึ่งร้อยบาทพร้อมกับน้ำจิ้ม
โดยซื้อมาตอนเย็นของวันที่สี่ธันวาคม
พอกลับมาถึงที่บ้านก็นั่งทานกัน๓คน
แต่คนที่ทานเยอะที่สุดเนี่ยก็คือลูกชายของเขาและ

พอผ่านไปจนถึงรุ่งเช้าเริ่มมีอาการรุนแรง ฮะ
พ่อผู้เป็นพ่อก็เลยหายามาให้ลูกชายกิน
อาการก็เริ่มดีขึ้นต่อมาเนี่ยตนมีอาการท้องเสีย
แล้วก็ถ่ายอ้วกจนเกือบจะเป็นลม
จึงให้ลูกชายคนโตพาไปที่โรงพยาบาล
แต่ลูกชายตอนนั้นเห็นว่าดีขึ้น

พอมาถึงโรงพยาบาลสามีก็โทรมาบอกว่า
ลูกชายมีอาการท้องเสียอย่างรุนแรง
ตอนแรกบอกว่าดีขึ้นแล้วอยู่ดีท้องเสียยังรุนแรง
นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนจะเสียชีวิต
ทางด้านนางสาวธัญทิพย์อายุสี่สิบเก้าปี
แม่ค้าในตลาดก็กล่าวบอกว่าเพิ่งทราบข่าวเมื่อคืน
ว่ามีคนมาซื้อหอยแมลงผู้ในตลาดนัดไปกินแล้วเสียชีวิต
คนขายหอยเนี่ยเขาบอกว่าเขามาขายเป็นประจำที่ตลาดแห่งนี้
และตลาดนัดเนี่ยยังสงสัยอยู่ว่าคนอื่นซื้อไปกินทำไมไม่เป็นอะไร
ครอบครัวนี้ซื้อไปกินแล้วเสียชีวิต
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็มีเจ้าหน้าที่ลงมาตรวจตลาดแผงร้านขายหอยเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่ชายเจ้าของร้านขายหอยแมลงผู้ก็บอกว่า
บางคนกินท้องไม่เสียก็มีแล้วแต่บางคน
ใช่ตนเนี่ยนึ่งทุกวันวันละห้าสิบกิโล
หมดไม่หมดก็เอาทิ้งเพราะว่าเก็บไว้ข้ามคืนเนี่ยไม่ได้มันจะเน่า
ยืนยันว่าของที่นำมาขายสดใหม่แน่นอน
ตอนนี้ก็รอแค่ผลตรวจหอยจากทางโรงพยาบาล
เรื่องต้นผลการตรวจหอยแมลงผู้ออกมาแล้วพบว่าติดเชื้ออาฮีวา
หอยแมลงผู้ติดเชื้ออฮิวา

เสียเลยไง ไม่แต่ฉันเคยเป็นเม

ปรากฏว่าไปกินร้านอาหารดีด้วยนะ
พี่ไม่เคยเป็นอะไรแล้วพี่ไม่ไปเที่ยวพี่ต้องมาตลอด ไม่น่าไม่น่าเป็น
ปรากฏไปเข้าหมอปุ๊บติดเชื้อในกระแสเลือด

บ้าเพราะว่ากินดอกไม้ทอด

ที่ร้านอาหารมักง่ายใช้น้ำมันเก่าทอดแล้วทอดอีก

มันจะอาการขึ้นแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือด ฮะหมอ เฮ้ย น่ากลัวมาก เออบางที
นิดหน่อยเนาะ เชื้อตัวนั้นอาจจะแบบเอฟเฟกต์กับคุณแม่รุนแรงไง จังหวะพอดีแหละ จริงมันแล้วแต่ ก็ที่เคย บางคนอาจจะแพ้ ใช่

ติเหรอโอ้โหเป็นไข้ยังไงก็ต้องฝืน เออไม่เคยหยุดอยู่แล้ว สู้ตายนะ ถูก บางทีเมื่อก่อนไม่กินไม่เลือกนี่ยังยังไม่เป็นไรเลย ตายตายตาย จริง ไอ้ที่คน
ที่ไปกินเนี่ยไปกินแค่ดอกไม้ทอดทอดอะแล้วก็ แล้วก็ดันท้องเสียอาเจียน
เขาแค่ใช้น้ำมันบอกหมอหมอคุณไปกินน้ำมันอะไรบอกไม่รู้แกกินของ
ก็กินเจมันก็กินของทอด แล้วมันผลมันมาจากอะไรเชื้ออะไร
มดแบคทีเรียหรือเชื้อ ไม่รู้ หรอมาแต่มาจาก บางทีก็จะเป็นไวรัสไวรัสอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถามว่าอย่างหอยมันเอา แต่หอยมันแต่จริงๆอะโอกาสในการที่คนจะท้องเสีย
มันนึ่งไปแล้วนะพี่เนยมันผ่านความร้อนไปแล้วนะ แต่มันต้องนึ่งให้สุกด้วยไง ใช่
เขาบอกมันจะต้องดึงไอ้ตัวดำอะไรเส้นดำออกเส้นดำออกบางทีคนเราดึงหรือเปล่า
ตรงนั้นมันจะเป็นแบบว่าที่มันแบบมีทรายอยู่มีเชื้อโรคอยู่ อย่างสมมติเขาบอกเขาขายวันละห้าสิบกิโลเนี่ย
มันแจ็คพอร์ตหรือเปล่าแต่คนอื่นไม่เป็นไรแต่เขาก็งงคนนั้น
ที่ซื้อไปในวันเดียวกันกับที่คนกลุ่มครอบครัวนี้กินเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่ทั้งบ้านเขาเป็นแม่ก็เป็นถูกไหมคะ ใช่เขาเป็นกันทั้งบ้านเลย
เพราะฉะนั้นก็อาจจะแจ็คพอร์ต แต่นี่เขาแบบผลการตรวจหอยแมลงภู่อะ
เอาหอยแมลงผู้ไปตรวจเลยเป็นเชื้ออฮิวา โหก็แรงอยู่นะ
ริงอู้ตายแล้วใครทำอะไรฉันเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ดอกไม้ทอดทำฉันเข้าโรงพยาบาลได้

จับทุกคนมานั่งค่ะใครวางยาคะ
นี่แหละกล่อนเจ้านายใส่ซะหน่อยบีบซะหน่อย

ไปอะเวลาที่ฉันบื๊ดแต่อีลูกน้องฉันไปอะ
ช่วงนั้นมันชอบเอายานอนหลับให้ฉันกิน

ไม่เห็นพี่มดดำมาอาจจะแบบว่าป๊อกอยู่โดนวาง
ฉันกิน คุณแม่กินแล้วรีบขึ้นไปนอนค่ะบอก อ๋อเหรอ
มันจะไปเที่ยวไปหาผู้ชายไงถ้ามันก็ต้องเฝ้าฉัน
อะเคยเห็นสีขาวกับสีส้มไหม สีขาวนี่ทานได้ เคยเห็น
ไหม อ๋อฮะ เขาก็ทานกันนะ หนูเคยเห็นอยู่บางที่ก็ขาว หรือว่าพี่อาจจะ
ไม่ค่อยชอบทานสีขาว ไม่สีขาวคือต้มนานนานหรือเปล่า
หรือมันแตกต่างกันยังไงใครมีความรู้ เดี๋ยวต้องให้คุณผู้ชม มันเป็นเพศของมันไม่เหรอ ดูทวิตเตอร์สิเขาว่า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน

บางจังหวัดบางทีเราก็เห็นว่ามันบางวันก็ขาว

ถ้าหอยอร่อยจะต้องมาจากสุราช

สุราธานีเนี่ยรับรองว่าหอย หอยนี่เปล่า อันนั้นหอยหอยนางรม

เพราะรถเมย์เคยเจอทั้งสองสีแต่ไม่รู้ว่ามันต่างกัน

เลี้ยงมีเลี้ยง เขาไม่ได้แบบว่าเป็นธรรมชาติจริง
ใช่ไหมนะฮะแต่สมุทรสาครแถวสมุทรสาครก็มีแบบว่า
เป็นตามธรรมชาติก็มีแต่เป็นฟาร์มหอยส่วนใหญ่

เขาเลี้ยงอย่างนี้แต่เขาเลี้ยงด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ
ใช้แบบว่าเปิดประตูน้ำเป็นวัง
แล้วเขาเข้ามาเสร็จปุ๊บก็คือเลี้ยงเขาไว้เหมือนลักษณะปกติอย่างนั้น
แต่แค่แบบอยู่ในคอกที่เราเหมือนจัดเอาไว้
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการรับประทานหอยนะครับ

พี่เช้าเคยท้องเสียแล้วเข็ดมากไง
คือนั่งอยู่ในชักโคกอะ ครึ่งวันอะรถเมย์ทำงานไม่ได้เลย
แล้วถ่ายออกมาเป็นน้ำแบบน้ำแบบตลอดเวลา

ตอนนี้เวลากินอะไรก็แบบว่าทานแบบสุกสักนิดนึงก็ดีเนาะช่วงนี้เนาะไม่รู้โรคอะไรเป็นโรคอะไร

ถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างชาวบ้านแตกตื่นครับพบ
วัตถุประหลาดครับผมนะฮะตกลงมาจากท้องฟ้านั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่านายธงชัยคำยาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ชาวบ้านขุนทอง
จังหวัดนครราชศรีมาครับได้นำหินสีดำเนี่ยหลากหลายรูปแบบมาให้ดูที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
เหมือนอุกาบาทเหรอ ถูกต้องฮะเขาบอกพร้อมอ้างว่าพบที่บริเวณไร่มันในยามดึกครับ
เห็นเป็นแสงตกมาจากฟากฟ้าก่อนหล่นลงมาที่บริเวณไร่มันของตัวเอง
ด้านทงชัยเนี่ยเปิดเผยว่านะครับได้พบหินบริเวณไร่มันสำปะหลังครับและทุ่งนาหลังบ้าน
หลังจากบ้านประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะฮะโดยเห็นแสงไฟประหลาดครับลอยตกลงมาที่พื้นดิน จึงได้เดินไป
ดูครับก็พบว่ามีวัตถุปริศนาลักษณะเป็นก้อนสีดำเงาตกอยู่จึงได้เก็บออก มาฮะหลังจาก อืม
นั้นหนึ่งสัปดาห์ก็ไปถ่ายไร่ปรับดินตามปกติเลย

พบสีดำจำนวนมากอีก
โดยเชื่อว่าจะเป็นหินที่นำโชคลาภมาให้ตัวเอง

ไม่รู้ฟิลิปปินส์หรืออินโดที่มีอุกาบาท

อ่าฮะ อันนั้นน่ะ รัฐบาลเขาให้ เงินใช่ ได้เป็นก้อน เลยอะ

นะฮะอาจจะเป็นไปได้เพราะมีพวกฝนดาวตกมาไง

นี้ช่วงใกล้ตั้งแต่เดือนตุลาอะไรมา

นั่นเพลงพี่เบิร์ตหรือเปล่าฝนดาวตกแล้วนั่งอธิษฐานอะ

ดาวตกอะนะ ใช่แต่เขาบอกว่า
ต้องอธิษฐานให้เสร็จก่อนที่แสงมันจะหมดไป
ใช่ แล้วคำพิธานตามตำนาน มันไม่ทันหรอกคุณแม่

เมื่อก่อนเพื่อนจะไปดูอู้ไปดูอู้มึงไปดูคนเดียวที่ตกตกตกกูไม่ชอบอะไรตกตก

ไปดูทำไมอะไรตกตกฉันชอบดูอะไรขึ้น
ชอบขึ้นขึ้น ขึ้นดอยขึ้นดอย ชัดเจนอยู่ ชัดเจน
เราว่ามันก็แปลกแล้วนะห้องห้องหนึ่งเลี้ยงพิษบู
โอ้โหกลายเป็นเรื่องราวระดับประเทศ
วันนี้มันน่าจะเป็นระดับประเทศมากกว่า
ถ้าสมมุติเพื่อนบ้านคุณเปิดไปปุ๊บ

เลี้ยงในคอนโดจราเข้แปดตัวโอ้พระเจ้า

พระเจ้าคนเราทุกวันนี้มันแปลกกันได้ขนาดนี้แล้วเหรอ

ฉันดูข่าวนี้ตอนเช้าแล้วอกอกตกใจโอ้โห
เลี้ยงจราเข้แปดตัวในคอนโด
แล้วมันจะนอนกันยังไงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ

คือที่บุกเข้าไปในคอนโดเนี่ยเหตุผลด้วย
เพราะว่านุ่มคนที่เป็นเจ้าของห้องเนี่ย

ก็เลยมีตำรวจเข้าไปที่ห้องของเขา
ปรากฏว่าป๊าเข้าไปก็คือเจอจอราเข้อยู่ในห้อง

ตอนนี้เลยแบบไม่แน่ใจว่าสิบเอ็ดหรือแปดกันแน่

โหจริงคือตำรวจต้องไปถึงสถานที่
ไม่อยากเห็นมันตัวเล็กหรือเปล่า

คือร้อยตำรวจเอกสมัยศรีสุราช
รองสารวัตรสอบสวนสพปักคลองรังสิต
เขาก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่ามีชาย คุ้มคลั่ง แปดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้า
ดูสิเลขเข้ามา
มีชายคุ้มคลั่งอารวาสภายในคอนโดแห่งหนึ่งย่านตำบลบางภูน

พร้อมกับกำลังสายตรวจชุดสืบสวน

ขอภาพปอเต็กตึงอีกทีหนึ่งได้ไหมฮะ

ขนาดศพไม่กลัวเปิดไปนี่ตกใจมาก

นะฮะเดี๋ยวคุณดูนะฮะ มีการไก่เกลี่ยกันนิดหน่อย

เอาไว้ก่อน พังงะเป็น

ก็พบกับชายคนนึงทราบชื่อว่านายทัศพงศ์
มรสิริตระกูลอายุสามสิบหกปี

ก็โวยวายเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็อาสาสมัคร
กู้ภัยพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง

ต่อมาเจ้าของคอนโดอนุญาตค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้าไปในห้อง
ก่อนจะบุกช้าจับตัวนายทัศพงศ์เอาไว้ได้
หลังจากนั้นก็ทำการตรวจสอบภายในห้อง

เมื่อพบว่ามีการเลี้ยงจราเข้ตัวเล็ก

นะทั้งหมดสิบเอ็ดตัวพร้อมกับเม่นแคระหนึ่งตัว
สร้างความงุนงงให้กับเจ้าของคอนโด

ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่

พี่แต่เดี๋ยวสักพักมันก็จะต้องตัวใหญ่ไง

แล้วไปปล่อยไงที่มันไปไล่กัดคนไงเนาะ พี่
นี่คือตัวเกือบสองไม้บรรทัศน์นะห้าสิบเซนนะ
คือเจ้าของคอนโดเขางงว่า

เนื่องจากว่าไม่ทราบมาก่อนว่ามีการลักลอบนำจราเข้

มันก็ไม่แฮปปี้ มันก็เท่ากับตุ๊กแกเปล่าวะ
บ้า ใหญ่ กว่า ใหญ่กว่าตุ๊กแกใหญ่กว่า
แล้วต่อไปก็อยู่ก็ลงคลองรังสิตอย่างนี้เหรอแม่?
ใช่ก็นั่นแหละว่ายน้ำแถวนั้นกินกินก๋วยเตี๋ยวเรือก็เจอกันหน่อย
คือเขาบอกว่าคือเข้าไปถึงเขาตรวจสอบ
พบอุปกรณ์การเสพกัญชาเสื้อผ้าก็ถูกเผาด้วยนะในห้อง
ผนังห้องมีการเขียนข้อความต่างไปทั่วเลย
เจ้าหน้าที่จึงได้เก็บหลักฐานเอาไว้พร้อมกับยึดของกลางเอาไว้ทั้งหมดค่ะ ด้านเจ้าของคอนโดก็เปิดเผยบอกว่านายทัศพงศ์เนี่ยเพิ่งมาพักอาศัยอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนเองพี่ถ้าอยู่นานกว่านี้จระเข้ ครับ
โดยไม่ทราบที่มาที่ไปแล้วก็อาชีพของเขา
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีลูกบ้านมาแจ้งมาว่า
ข้างห้องมันมีอาการคุ้มคลั่งชอบโยนสิ่งของออกมานอกห้อง
แล้วก็ทำลายข้าวของด้วยโดยควบคุมสติตัวเองไม่ได้
ต้องตรวจสักนิดนึงตรวจก็เจอจราเข้เข้าไป
นะฮะ ตรงนี้ไม่รู้สิ่งที่โยนใช่จระเข้หรือเปล่าเนาะ นะฮะ นะจ๊ะ วาย
โยนไป ตัวเล็กๆนางตัวเล็กๆ นี่ไงถูกแจ้งข้อหาครอบครองสัตว์ป่า ตัวเล็ก
โดยไม่มีใบอนุญาต ส่วนสาเหตุที่อาละวาดมาจากอะไรเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่ ถูก
สอบปากคำอย่างละเอียดก่อนนะ แต่ถ้าเขียนห้องขนาดนั้นก็คือคงจะต้องเป็น
ครับนะฮะมาถึงเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
ท่ารำไทยฮะแต่ไปอยู่ในเกมผีครับนะครับทางกระทรวงผี
ทุกเรื่องก็มีลำหมดอะ นะฮะแต่ชาวเน็ตเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า
มันเหมาะสมหรือเปล่า ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้สั่งห้ามเอาท่ารำไทยเนี่ย อืม
ใส่ในเกมผีเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลายเป็นประเด็นที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ
ได้ทวีตข้อความระบุว่าเพิ่งรู้จากที่ประชุมอนุกรรมการนะครับ
เกม Home Sweet Home ตอน แรกเนี่ยนะครับจะเอาท่ารำไทยเนี่ย อืม
ต่างใส่เข้าไปในเกมแต่กระทรวงวัฒนธรรมห้ามใช้ครับ
เพราะอาจจะทำให้คนเนี่ยกลัวการรำไทยนะครับผม
ซึ่งเกมเนี่ยมันเป็นเกมผีนั่นเองนะฮะ
และเหตุผลอื่นเนี่ยทางผู้ผลิตเลยต้องคิดท่ารำใหม่เองหมดเลย
คิดท่ารำ ถูกต้องครับต่อมาครับนะฮะแซ
แล้วก็รูปภาพแบบสอนท่ารำต่าง
ที่จะเอามาแปะให้ความรู้เกี่ยวกับศิลปะการรำ

ทั้งผมจะทางผมเนี่ยเจตนาดีแต่กลับถูกปฏิเสธครับ
แล้วก็บอกว่าตัวเกมเนี่ยจะทำร้ายศิลปะวัฒนธรรมไทย

และคนเนี่ยก็จะกลัวนะครับ
แล้วก็บอกให้น้องฝ่ายอาร์ตเนี่ย

วาดเองเพราะเราไม่สามารถเอาภาพจากอินเตอร์เน็ตได้แล้ว
ตัดสินใจปรับแก้ดีไซน์ผีนางรำใหม่นะครับ
จึงเป็นเหตุผลให้ปรับแก้ผีนางรำใหม่ให้สวยงาม

จึงไม่ออกมาอย่างน่ากลัวอย่างโปสเตอร์ที่เห็นนี้นะครับ
พื่อให้คนเนี่ยนะครับเห็นผีนางลำ
และเขาก็ยังคงสง่างามแล้วก็สวยงามอยู่
จะได้ไม่กลัวอีกต่อไปนะครับ

ใช่แต่มันห้ามในเกม

ก็ใช่ไงก็ฉันเห็นหลังทุกเรื่องเขาทำหมดถูกต้องไหมล่ะ

แต่นี่ก็คือเขาไปเอาท่ารำแบบว่า

ถูกไหมคะ มันเป็นเกมไม่ใช่เหรอ?

เหมือนตอนนั้นพี่อะไรโดนอะที่
ที่แบบว่าแต่งนางรำไทยแบบ
แล้วเอาไปทำเป็นหนังแล้วเป็นผีอะไรอย่างนี้

แต่นี่เขากลัวเด็กเป็นเห็นเป็นภาพจำไงจริง

เห็นเป็นแบบเป็นภาพผีใช่ไหม

เพราะว่าคิดว่ามันเป็นภาพในเกมอะไรอย่างนี้

ที่เขาไม่ให้ผู้จัดหรือผู้กำกับทำพวกนี้

ก็จะไม่ค่อยมีฉากที่เป็นรำหรืออะไรนะ
บางทีก็แค่แบบใส่ชุดเฉยอะไรอย่างนี้
ทางเกมก็ปรับแก้ใหม่เป็นของตัวเองดี
มาใหม่เป็นภาพที่ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่แล้วนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้เดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้กับไทยรัฐนิวโชว์แบบละเอียดอีกทีหนึ่ง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีการพบพ่อปู่ฤษี
พ่อปู่ฤษีเนี่ยหายสาบศูนย์ไปประมาณสักยี่สิบห้าปีที่แล้ว
ปรากฏว่าพบจมอยู่ใต้สะพานฮะ
พอนักประดาน้ำลงไปเนี่ย
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจออีกแล้ว ผู้สื่อข่าวเขารายงานครับ
นักประดาน้ำของมูลนิธิสว่างราชบุรีราชบุรีเนี่ยนะครับ
นำเจ้าหน้าที่แปดนายพร้อมด้วยอุปกรณ์การดำน้ำเนี่ย
ลองค้นหารูปปั้นพ่อปู่ฤษีเนี่ย
ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยหายสาบศูนย์ไปจากวัดจอมประสาทเมื่อยี่สิบห้าปีก่อน นะฮะ อืม
แต่ด้วยนายเอกลักษณ์หัวหน้าทีมชุดมารีนนักประดาน้ำเขาบอกว่าได้รับการขอร้อง
จากกรรมการวัดว่าเฮ้ยมีประสงค์จะอัญเชิญพ่อปู่ฤษีเนี่ย
ที่ปรากฏว่าเขาไปเจอไปเจออยู่ที่ต่อหม้อสะพานเนี่ยแหละนะครับ
เพื่อจะนำมาพิธีประกอบพิธีแล้วก็จัดตั้งในสาราให้ชาวบ้านได้กราบไหว้ขอพรกันเนี่ย
ซึ่งตนกับเพื่อนได้พบเห็น ก็ช่วงมีนาน้ำมันจะแห้งถูกต้องไหมล่ะ
ช่วงที่น้ำมันลดเนี่ยนะฮะจึงได้เห็นเสียงของท่านเนี่ยออกขึ้นมาแล้วนะ
ชาวบ้านเขาก็เห็นว่าเป็นเสียงพระเนี่ยขึ้นมาเป็นเสียงเป็นเสียงคิดถึงเสียงฤาษีออกไหมล่ะ พ้นน้ำเงี้ยเหรอ
ถูกเป็นเสียงฤษีเนี่ยโผล่ขึ้นมาอยู่แล้ว
ตอนนั้นน้องในทีมก็ยังช่วยกันยกขึ้นมาแต่ยกเท่าไหร่ก็ยกขึ้นมาไม่ได้
อันนี้คือเรื่องแปลกอีกอยู่ดีเนี่ยที่จริงไม่น่าจะหนักขนาดนั้น
ทำไมฤษีถึงมีน้ำหนักหนักขนาดนั้นก็ยังหาคำตอบไม่ได้อีกจนถึงตอนนี้
ต่อมาที่จริงแล้วเรื่องนี้มันเกิดเจอเจอมีนาถูกต้องไหมคะ กรกฎากัน ฮะ
กรกฎาพยายามจะยกยกไม่ขึ้นกันยายนตนได้นำดำน้ำที่จุดดังกล่าว
ก็ยังคงเห็นอีกครั้งหนึ่งก็ยังอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงตรงตรง ตรงที่เดิม

ก็จึงดำน้ำแบบปูพรมแต่ปรากฏว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบฮะ
ซึ่ง จะว่าไปว่าช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่น้ำท่วมก็ได้ถูกต้องไหมน้ำมาแรงน้ำเยอะ
น้ำอาจจะพัดไปแล้วก็ได้ถ้าสมมุติเราเราเราคิดถึงแบบอย่างมูเตลูอะ
น้ำอาจจะพัดไปแล้วก็ได้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลก
เนื่องจากองค์ปู่ฤษีเนี่ยน้ำหนักก็ไม่ใช่เบาเขาบอก ตอนนั้นพยายามจะยกมันยกไม่ขึ้น
แล้วก็อยู่ในจุดที่ไม่ใช่กระแสน้ำพัดเขายืนยันอย่างนั้นเลยนะครับ
ใช้เวลาค้นหาปู่ฤษีเนี่ยเจ็ดชั่วโมงครับผม
ในที่สุดคือยังไงรู้ไหมกันยายนยกเลิกภารกิจไปเลย
ไม่เจอเหรอสรุปแปลกอะ
นอกจากนี้นะฮะยังมีเรื่องราวของรูปปั้นพญานาคเจ็ดหัวอีก
ที่ตั้งอยู่ตรงใต้ต้นไม้เพราะตรงจุดที่พบกับรูปปั้นฤษีอะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อน
มีเหตุชายชาวพม่าเนี่ยจมน้ำตายเว้ย
จมน้ำตายเสียชีวิตเนี่ยตนและทีมนักประดาน้ำก็ได้ลงไปงม
ค้นแต่หาเท่าไหร่หาไม่เจอจนมีชาวบ้านมาเล่าให้ฟังว่า
ชายพม่าที่จมน้ำไปอะเขาปัสสาวะใส่รูปปั้นพญานาคนี้ ก่อน โอ้โห โถโถ
ขอให้เจอเคยเจอศพ
หลุดออกทีละหัวทีละหัวทีละหัวทีละหัว

ศพก็ลอยขึ้นมาหลังจากหัวพญานาคหลุด

หลุดเองเลยเหรอ แล้วศพก็นอนเสียชีวิตอยู่ใต้น้ำอะแล้วก็มีห่วงพญานาคติดอยู่ที่ตัวอีกด้วย
หลุดไปอยู่ที่ตัวได้ไง อะ เขา งงไหมล่ะ

เขาบอกว่าถ้าสมมติใครจะรู้เราอะปกติคนจะไปไหว้พญานาคพญานาคกันอะทำให้รู้ว่าเออไปน้องคาย บึงกาฬ อุดอ่า อืม
ตอนที่เขาสร้างสะพานมิตรภาพไทยมุกดาไทยลาวอะ
ตอนนั้นน่ะคนตายเยอะมาก
แล้วศพบางคนยังถูกปูนเทไว้อยู่เลย

ก็บอกว่าพญานาคก็บอกว่าเนี่ยจะเข้าพรรษาแล้ว
หยุดสร้างเถอะขอสวดมนต์หน่อย
ปรากฏว่าตอนนั้นเราใช้วิศวกรอื่น
ต่างประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม่หยุดไง

ตรงนั้นเขาบอกว่าพญานาคบางทีไปตามรอยพญานาคพญานาค
โอเคตอนนี้คนไปนครพนมจากนครพนมเนี่ยไปมุกดาหารอีกชั่วโมงนึง
คุณลองไปไปตรงสะพานมิตรภาพ

ใช่เหมือนบอกเรื่องเล่าบอกว่าพญานาคจะขอจำศีล
จะขอจำศิลป์แล้วก็ต่อหม้อเนี่ยเฉียดเสียญพญานาคไป
ท่านก็เลยโกรธก็เลยเกิดเหตุขึ้น

เอาล่ะช่วงหน้าค่ะเราจัดอันดับศิลปินนักแสดง
ทรงอิทธิพลในทวิตเตอร์กันซะหน่อยดีกว่าว่าปีนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะครับผมบ้า คุณคชาภาไง

ผู้ทรงอิทธิพลในทวิตเตอร์มีใครบ้าง มีคุณมดไหมครับ ไม่มีไม่มีไม่มี
เราเราอย่าคิดขั้นไปไป เทียบรุ่นกับเด็ก
กับเด็ก คุณแม่พวกเราเนี่ยปูนนี้แล้วเนี่ยนะ นี่มีแต่เด็ก
แต่เทรนด์ทวิตเตอร์ข่าวใส่ไข่ก็คือมีตลอดนะ มีอยู่แต่ต้องต้องต้องเปลี่ยนหัวข้อใหม่

จัดลำดับศิลปินนักแสดง ผู้ทรงแบบว่าหาเรื่องราว ผู้ทรงอิทธิ
เดี๋ยวมีข่าวอยู่เรื่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือคุณแม่จะติดนะคือเป็นพวกแบบกระแสลบนะ
แบบว่าผู้ทรงอิทธิพลการจัดทัวร์ลงอย่างนี้
พิธีกรผู้ทรงอิทธิพลการจัดทัวร์

ที่เขาบอกก่อนจะหมดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย

ที่มาชกมวยกับฉันหรือเปล่า ที่ที่พี่มดบอกว่าคนนั้นน่ารัก เออ

แอบถ่ายรูปเขามาตอนชกมวยเหรอ?

ไปเจอฉันไปกำลังมาชกมวยที่ค่ายมวยเดียวกับฉันนี่
ไหนดูสิพี่เคยบอกหนูแล้วรอบนึง

คุณแม่จะคุณแม่จะเปิดวาร์ฟทำไมเนี่ย เชฟ

แต่นางมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเธอ นางน่ารักเนอะ

กันคือคนที่ปากเบิร์นหน่อยใช่ไหมออฟ เนี่ยน่าจะตีตี น่ารักน่ารักออฟน่ารัก ใช่ค่ะ ตัว เล็ก
อันดับสี่ต้องปีนี้เป็นของเขาจริง
สุดเหมือนกันแต่อันดับหนึ่งนี่ต้องยอมรับคนเราเนี่ยเห็นไหมอย่าเล่นอะไรกับดวงเห็นไหม
บทเงียบเงียบไปนะอยู่ดีแบบไปออกรายการเดี๋ยวแมสซิงเกอร์กลับมา
โอ้โหตายแล้วขึ้นเป็นอันดับหนึ่งคือเป๊กผลิตโชค
แล้วเหล่าบรรดานุษย์เขาเหนียวแน่นมาก
เหนียวแน่นทุกอย่างเลยจริงน่ารัก
สำหรับบุคคลในวงการบันเทิงที่มีคนตามทวิตเตอร์มากที่สุด
เราต้องไปตายแล้วเกิดใหม่เผื่อจะได้เล่นคู่
เดี๋ยวเดี๋ยว หน้าตาแบบ อันดับหกน้องเตเด็กคุณถามหมดเลยว่ะ
คุณเตตะวันอันดับเจ็ดคุณอ๊อฟจุมพล
อันดับแปดเป๊กผลิตโชคอันดับเก้าคริสพีรวัตร

ไม่เขาเล่นด้ายแดง อ๋อ บุญบุญ
คุณแม่ก็ต้องรอแหละถ้าคุณแม่อยากเล่นคู่กับพี่หนุ่มไง

แต่ดูนะแองจี้เวลาคนมันจะมาเนี่ยออร่ามันพุ่งจริง
มีใต้ นู่น ไม่ใช่แต่หมายถึงปีนี้มันหล่อขึ้นมาแบบชัดเจน เลย ไอ้ออฟ ก็หล่อขึ้น ใช่ไหมเป๊กผลิตโชคก็แบบผ่องมันผ่องอะมันดูผ่อง ไปหมดเลย คนนั้นใครหนู บุญบุญ บุญก็หล่อเห็นป่ะ คม ขึ้นหน้าคมขึ้น ใช่หล่อขึ้นทุกคน อะ อ่า ครับ เนาะ คนคนไหนอะ น้องบุญ บุญ บุญ ไง
โอ้โหหน้าตาแบบสมัยใหม่หมดเลย
หนุ่มเหล่านี้นะคะช่วยตึกเยอะ

โอ้ไม่เสาแล้วค่ะ ล่าสุด ล่าสุดเป็นไง
คุณคิดดูว่าแฟนคลับเขาว่าเมเอ้ย

ตึกแกรมมี่ทำอย่างนี้ค่ะหนู

แฟนคลับจ่าย โอ้โห แฟนคลับจ่าย

เดี๋ยวพี่เอามาทำพิธีกรด้วยก็ยังได้เลย
เอาเงินสองล้านแปดมาช่วยพี่ซื้อโฆษณา

โอ้โห เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวฉันโปรโมทข้าวมันไก่ทุกวันเลย

คุณแม่ ข้าวมันไก่คิดใช่ไหม เนี่ย

เนี่ยเอาไป เอาเงินสองล้านแปดมาซื้อโฆษณาพี่

คุณณเดชน์บอกคิดถึงยายาออกสื่อนี่
คนบันเทิงก็แอบแซวกันบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาแบบว่า
เขาไม่โพสต์กันส่วนตัวนะเขาโพสต์ออกสื่อเลยน่ารัก

รูปคู่บรรยากาศโรแมนติก
แคปชั่นว่าแค่คิดถึงช่วงเวลานั้นด้วยความสุข

ทุกคนก็แบบไปแซวหวานไม่เกรงใจคนโสดเลย

ทะยานสู่ทะยานสู่

ขอบอกว่าถ้ามุติจะเปลี่ยนคาแรคเตอร์ของดาราทั้งหมดอะ

สนุกอยู่ตลก ฮะ เนาะ เอาไป
เบรกแป๊บหนึ่งก่อน ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อครับ

ท่านผู้ชมเมื่อกี้เราตกอันดับที่แปด
ครับเดี๋ยวน้องเขาจะน้อยใจนะฮะเป็นใครฮะ
แฮชแท็กบาสเด็กอ้วนที่แท้จริงเป็นน้องบาสสุรเดชของคุณโอสตาร์ฮันเตอร์ใช่ไหม อ่า
ไม่ต้องผันนะบุญบุญบุญบุญบุญน้อง เขาเรียกบุญบุญไหม มีคนเรียกน้องบุญบุญไหม บุญบุญ ดึงขนขน จริงๆเนี่ยคุณแม่ คุณมดดำอ่านชื่อเนี่ย เออโกรธจริงๆนะคะเนี่ย บุญบุญบุญบุญบุญ น้องบุญ บุญใช่ไหม น้อง
น้องบุญนะบ้าดูดิ ไปที่ร้าน